สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับผมชนะและคุณชิสา
วันนี้วันศุกร์ เออวันศุกร์เป็นวันที่หลายคนเนี่ยได้หยุดด้วย
เพราะวันนี้มันเป็นวันหยุดพิเศษวันเฉลิมพระชนมพรรษานั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นวันศุกร์ที่สุขแบบสุดจริง
ต่อเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวยาวสังเกตไหมตอนเช้ารถโล่งมาก
โล่งเลย ก็เชื่อว่าในกรุงเทพเนี่ย แถมฝนตกอีกต่างหาก
หลายคนก็ตัดสินใจออกไปเที่ยวนอกบ้านไปยังต่างจังหวัด
ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดีภาพเที่ยวให้มีความสุขกันนะครับ
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราก็ยังหลากหลายเหมือนเดิมนะฮะ
เลยปาก้อนหินใส่กระจกธนาคารแตกกระจายเกลื่อนเลยครับ
ชายขับแท็กซี่โชว์กลางไม่พอใจคู่กรณีอ้างรถไฟแยงตา
พร้อมถือมีดยาวขู่อ้างเป็นตำรวจนครบาน
ตามติดกับกรณีนี้เด็กหญิงวัยสิบสองที่มีอาการประหลาดกรีดร้อง
มันถูกผีเข้าและขอร้องให้หมอปลามาช่วย
ตอนนี้หมอปลาลงพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ใน คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับมาดูภารกิจของหมอปลา

เพราะว่ามีคนที่เขามีความเชื่อแล้วเขาเชื่อว่าตัวเขา
หลานเขาลูกหลานเขาเดือดร้อนจากความเชื่อ

ตามติดกับเด็กหญิงสิบสองคนนี้ที่บอกว่าถูกผี
ผีที่สิงอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์มือสองเข้าสิง

ดูสิว่าหมอปลาลงพื้นที่แล้วจะช่วยได้ไหมครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนเผื่อใครยังนึกไม่ออก
คุณผู้ชมเด็กหญิงวัยสิบสองปีเท่านั้นเองฮะ
เธอมีอาการกรีดร้องอย่างรุนแรง

และไอ้ที่เห็นถือมาน่ะพระพุทธรูป
เอามาวางไว้ที่ศีรษะและหน้าอกค่ะ
คิดว่าทำแบบนี้แล้ววิญญาณร้ายมันจะออกไป
เอางี้ละกันสอบถามกันมาเนี่ยข้อมูลอย่างแรกคือ
เห็นบอกว่าหลานสาวเนี่ยเริ่มมีอาการประหลาดตั้งแต่
หลานชายอีกคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มือสองที่ซื้อมา
ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
เมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วพอได้มอเตอร์ไซคันนั้นกลับมาที่บ้าน
หลานสาวก็เลยมีอาการแบบนี้เลยเหมือนกับพูดว่ามีวิญญาณที่สิงอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์

ก็เลยอยากให้หมอปลามาช่วยปราบหน่อยนะ
หมอปลาเดินทางไปที่บ้านในตะมนต์หนองแก่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ตามคำร้องโอ้นี่คุณผู้ชมหมอปลาไปถึงก็เดินดูรถมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้มีอาการแปลกอย่างที่เราคุ้นตา
ไม่หาวไม่น้ำตาไหลไม่มีอาเจียนเหมือนทุกครั้งที่หมอปลาสัมผัสวิญญาณได้นะ
หมอปลาก็เลยเรียกญาติของน้องเนี่ยเข้าไปไปคุยด้วยแล้วบอกว่า ไม่เห็นสัมผัสวิญญาณอะไรได้เลยอะ
งั้นขอพบตัวน้องหน่อยได้ไหมแต่น้องผู้หญิงคนนี้มีอาการหวาดกลัวร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยคุณชนะ
หมอปลาก็เลยจับมือน้องเพื่อสัมผัสดูสิ แต่จังหวะนี้คุณผู้ชมสัมผัสดูแล้วก็ไม่ได้มีวิญญาณหรือผีอะไรสิง ในช่วงจับมือนะ
ร่างน้องหมอปลาบอกแบบนั้นนะคะ หรือว่าน้องเขาจะตกใจกองทัพนักข่าว คนมาเยอะไง อ้าว เออมากันเยอะเลย ค่ะ
อย่างนี้ครับอยู่ๆเนี่ยนะเหมือนน้องก็อาการดีขึ้นนะแล้วก็ได้บอกกับญาติๆว่าขณะนี้วิญญาณเนี่ยกลับไปยังที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว
อ้าวหนีไปซะแล้ว อยู่อยู่ก็บอกว่าวิญญาณไปแล้ว เออแล้วยังไงอะ
หมอปลาครับก็ได้ยินแบบนี้อยากจะเจอวิญญาณทำไงอะ เอาสิเอาสิ
ในเมื่อวิญญาณมันไปตรงจุดที่เกิดอุบัติเหตุใช่ไหม งั้นหมอปลาก็เดินทางไปตรงนั้นเลยไอ้ตรงที่เกิดอุบัติเหตุที่มีคนเสียชีวิตอะ ค่ะ
นี่อยู่ตรงนี้ริมถนนเพชรเกษมเอาล่ะ หมอปลา หมอปลารู้สึกอะไรไหมไปถึงแล้วยังไงต่อ
หมอปลาบอกว่าก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยก็พยายามที่จะสัมผัสให้ได้แล้วนะ
อย่างนี้ละกันทางครอบครัวก็แจ้งกับหมอปลาว่าหลังจากที่นายพัฒน์หลานที่เสียชีวิตอะ
รถล้ม เนี่ยมาถึงตรงเนี้ยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ยังไง ยังไงอืม ค่ะ ยังไงอะ
ยังไงนะเดี๋ยวผมว่าเราลองไปดูภาพบรรยากาศเรื่อยแล้วเดี๋ยวลองดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เพราะช่วงเวลามันโพเพด้วยนะ แล้วหมอปลาเดินทางไปพร้อมกับทีมข่าวแบบเนี้ย ใช่
แล้วยังไงหมอปลาก็ยังไม่สามารถสัมผัสอะไรได้
แต่สิ่งที่ญาติญาติบอกว่าคนเจ็บอาการเป็นแบบไหนแบบไหนเนี่ย
ก็คือเหมือนกับว่าก่อนที่จะเสียชีวิต
คนนั้นเขามีอาการเหมือนอาเจียนไปด้วย
เออนั่นแหละทีนี้ต้องรู้ให้ได้
ก็เลยไปคุยกับน้องน้องผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้น้องบอกว่าวิญญาณเนี่ยมันหนีไปแล้วนะ
ที่หนีไปเพราะว่ามันกลัวหมอปลา

แต่สำหรับตัวน้องคนนี้บอกสบายใจแล้ว
เชื่อว่าวิญญาณไม่น่าจะมาเข้าร่างเธอแล้ว
ฟังเสียงน้องเลยดีกว่าค่ะ เขาหนี เมื่อเขาทำอะไรผิดไปเหมือนว่าเขาไม่อยากให้หมอปลาทำร้ายวิญญาณเขาด้วย เมื่อเขาพยายามหนี แต่ตอนนี้มาถึงเนี่ยไม่เจอ เขาหนีไปไหนไม่รู้เขาไม่ได้บอก ไม่เจอ ไม่
ก็ยังพอกลัวกลัวยังวาดกลัวอยู่
แต่ไม่ถึงขนาดที่ เห็นที่บ้าน
ตอนที่หมอปลายังไม่มา อืม แล้วหนูกลัวหมอปลาทำไมลูกตอนอยู่ที่บ้าน ไม่รู้คือว่าใจหนูไม่

ว่าเหมือนเหมือนว่าอยู่ดีมันกลัวขึ้นมาแล้วใจเต้นแรง เอาล่ะ เป็นอาการ
ถ้าสมมุติว่ามีเรื่องของวิญญาณจริงนะคุณชิสาแสดงว่าวิญญาณเนี่ยมันกลัวหมอปลา

พอหมอปลาปุ๊บหนีเลย

แต่หมอปลาอธิบายแบบนี้ว่าเอางี้ละกันนะยังไงซะ
อยากให้ครอบครัวเนี่ย ช่วยดูแลน้องอย่างใกล้ชิด
คือเด็กวัยนี้บางทีจินตนาการสูงหมอปลาเขาบอกแบบนั้นนะ
และต้องการความอบอุ่นจากครอบครัวนะอย่างนี้ละกันก็คอยดูแลกัน
ให้ความรักความอบอุ่นซึ่งกันและกันบางทีปัญหามันอาจจะเกิดที่

ความเครียดไงเราก็เคยมีหลายข่าวที่เล่าไป
หมอปลาก็บอกบางคนเครียดมากจนเกิดอาการเหมือนกับประสาทหลอน

ค่ะเดี๋ยวตามกันต่อนะคะให้หมอปลาช่วยปราบสัมภเวษีกันต่อไป
แต่เรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องของรถราบนท้องถนนมีเรื่องให้เตือนกันเหมือนกัน

เออแล้วก็กลายเป็นปัญหากันแบบนี้ค่ะ

ที่ต้องเปิดไฟแยงรถเนี่ยนะเขาเปิดปกติเลย
แถมยังอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจนครบานด้วย
ดูสิเป็นตำรวจนครบานจริงหรือเปล่าคะ
ดูไว้นะครับตำรวจนครบาลดูไว้ กูไม่ได้นั่นกูอ้าวพี่บอกพี่เป็นตำรวจเดี๋ยวรอตำรวจมาเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ว่าพี่เป็นเปล่า เพราะผมเลิกงานมาพี่เอามีดมาไล่ฟันรถผมเนี่ย ถอยออกมาอย่า ฟันฟันที่ไหนมึงมึงเอามีดมาฟันกูก่อน อ้วนถอยออกมาอย่าอย่าเดี๋ยวตำรวจมา ไปอันตรายเนี่ยบุคคลอันตรายครับแท็กซี่ เออจริงอ้วนอ้วนถอยออกมาก่อนอ้วน นั่นน่ะสิ เอออย่าไปยุ่งกับเขาเลย
วุ่นวายไปหมดแล้วเอางี้ค่อยเล่าเรื่องให้ฟัง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่าน
มานี่เองนะคะขณะนั้นน่ะผู้เสียหายกำลังขับรถกลับบ้าน
แต่ว่าระหว่างทางจอดซื้อของก็มีผู้ชายอายุสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบปี
เดินมาบอกว่าพี่พี่ไฟมันแยงตาเฮ้ย
และผมเนี่ยเป็นตำรวจนครบานนะ
ตำรวจมาเตือนเรื่องของการขับขี่เหรอ
ก็เลยขอดูบัตรหน่อยสิผู้เสียหายเนี่ยขอดูบัตร
ทีนี้ยังไงต่อเขากลับไปผู้ชายคนนี้ค่ะเขากลับไปที่รถ
หยิบมีดมาค่ะไม่ได้หยิบบัตรมานะหยิบมีดมาคู
แล้วผู้เสียหายเห็นท่าไม่ดีนะก็เลยกลับมาที่รถ
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนี่แหละค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปพูดคุยกับผู้เสียหายนะครับ
ชื่อว่านายสันติสุขกิจเจ้าและนางสาวพัชรีพิทักษ์แดนไทย
นี่ทั้งสองเล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้
ตอนนั้นมันดึกมากแล้วช่วงเที่ยงคืนกว่า
ตัวเขากับภรรยาเพิ่งเลิกงานกำลังขับรถจะกลับบ้านพอดี
แล้วก็แวะซื้อของที่บริเวณคลองสองธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนั่นแหละ
พอซื้อของเสร็จก็มีผู้ชายในคลิปน่ะมายืนข้างรถแล้วก็ถามว่า
แม่ทำไมเปิดไฟแยงตาเวลาเธอยิ้มมาแล้วมันแยงใจ
โอ้โหพูดอย่างนี้ก็คงไม่ได้มีปัญหาแล้วมั้ง
แต่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะสิซึ่งตนก็บอกไปว่า
ไฟผมมันปกตินะพี่ไม่ได้เป็นรถแต่งอะไรทั้งนั้น
ไม่ได้ไปแย้งตาใครแล้วยังไงโดนขู่กลับมาอีกว่า
เอ้าแล้วอย่างนี้มันยังไงมาจอดขวางทางหน้ารถผมหรือเปล่า
เหมือนกับว่าก็พูดจาข่มขู่กันไปกันมาหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่อย่างนี้เหตุการณ์พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
เหมือนมีการไปหยิบอาวุธมาไง ใช่ก็เป็นเรื่องแถมมีการบอกอ้าง
ด้วยว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจนครบานนะคะพอพูดอย่างนี้แล้ว
ดูท่าไม่ค่อยดีก็ต้องขับรถแยกย้ายกันไปอืม
ผู้เสียหายก็ขับรถตามอะตามไปขอดูบัตรดิว่าตกลงมีจริงหรือเปล่า
แต่คู่กรณีเนี่ยนะกลับไม่พอใจคว้ามีดออกมาก็เลยเป็นเหตุการณ์ตามที่เราดูกัน

แล้วในจังหวะที่แฟนสาวของผู้เสียหายกำลังถ่ายคลิป
ฝั่งคู่กรณีก็ขับรถหนีไปไปโดนรถแท็กซี่เฉียวขา
เป็นแผลเล็กน้อยด้วยค่ะ
อู้แบบนี้เดือดร้อนกันไป ครับ
ขณะเดียวกันพอเกิดเหตุเสร็จนะคะทางผู้เสียหายก็โทรศัพท์ไปแจ้งที่ขนส่งปฐุมธานี
แต่ทางขนส่งก็แจ้งว่าตนกับรถคู่กรณีเนี่ยไม่ได้ทะเลาะวิวาดกัน
ขณะที่ใช้ถนนร่วมทาง คือไม่ทะเลาะกันตอนที่ใช้ถนนเส้นทางเดียวกัน
คือจะบอกว่าเป็นการทะเลาะกันด้วยเหตุอื่นมากกว่ามาแจ้งขนส่งไม่ได้

เกิดคำถามสิคะทำไมรับเรื่องไม่ได้อะทั้งที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
คือสถานะเป็นคนขับรถสาธารณะนะแล้วก็มีอาวุธอีกต่างหาก
งกันไปสิคะแบบนี้แจ้งใครล่ะคะคุณแจ้งตำรวจได้ไหม
แจ้งคุณตำรวจเอาไว้ก่อนเพราะคลิปมันค่อนข้างจะชัด
คุณผู้ชมมาเรื่องนี้กันบ้างชาวต่างชาติ
ไม่รู้ไปโกรธอะไรแต่โมโหนักมาก
เหมือนกับว่าจะไปกดเงินที่ตู้เอทีเอ็มแต่กดไปกดวาง
เงินมันไม่ออกก็เลยระบายอารมณ์มันแบบนี้เลยครับ
เรียบร้อย แตกแล้ว
ไปแล้วไปจับ

โวยวายเป็นภาษาอังกฤษเลย อุ้ยทุบของข้าวของเสียหาย
มันนี่มันนี่มีไหมมันนี่ เออ มันนี่อะมี แต่ว่าบัตรมีไหมบัตรกดมีไหม

กดแล้วมันนี่มันไม่เด้งออกมา
นี่คือภาษาอังกฤษ คุณที่คุณไปเรียนที่นิวซีแลนด์ ใช่
เกิดที่ธนาคารกรุงเทพสาขาปลายครับ
ตั้งอยู่ที่ถนนนินยานนท์ตะบนเวียงใต้อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร
เหตุมันเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
ชาวบ้านเขาต้องถ่ายภาพนี้เอาไว้เพราะนายคนนี้คลั่งหนักมาก
เขาชื่อว่านายเค้นดักลัดเมนเดสอายุสี่สิบสี่ปีเป็นนักท่องเที่ยวชาวแคนาดา
ก็เนี่ยใช้หินคว่างปลาประตูกระจกนิรภัยของธนาคารแตกไปสองบาน
แล้วเดินเข้าไปในธนาคารด้วยแล้วก็ไปถามหามาดิมาดิให้
แล้วอย่างนี้เหมือนกับว่าเงินเขาไม่ออกมาหรือเปล่า
หรือเขาเนี่ยกดผิดท่าไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้
กลายเป็นว่าเขาโวยวายอยู่ตรงนี้แล้วไปสร้างความเสียหาย
พอทำความเสียหายเสร็จเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป
แต่ก็ยังวนเวียนอยู่ในตัวอำเภอปลายก่อนที่จะถูกตำรวจสภปลาย

แล้วก็เชิญตัวมาสอบสวนนิดนึงก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุ
แต่กดไม่ออกโมโหค่ะใช้หินคว่างใส่กระจกนิรภัย

เสื้อเขียวเนี่ยยังไงนางเค้นเนี่ยกำลังโดนเค้นสอบเลย ใช่
เค้นสอบเค้นเลยนะ เค้นสอบนายเค้นอย่างหนักนะคะ ใช่

อย่างกระจกผนังกั้นนิรภัยก็แตกสี่บาน

ต้องทุบหนักขนาดไหนถึงแตกได้ขนาดนี้
โอ้โหเรียกได้ว่านอกจากจะไม่ได้เงินแล้ว
แล้วยังต้องเสียเงินอีกคุณเพราะว่าเขาทำให้สิทธิ์สินทรัพย์เนี่ย
เสียหายกว่าห้าแสนบาทเลยนะ
โอ้มันดิมันดิมันดิ

ก็เลยเนี่ยนายเค้นเป็นนักท่องเที่ยวชาวแคนาดา
ที่เข้ามาพักอาศัยอยู่ในอำเภอปลายหลายเดือนแล้ว

บุกลุกสถานที่ทำให้เสียหายเสียทรัพย์
และเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชนาจักรโดยการสิ้นสุดใน
อนุญาตในการสิ้นสุดเนี่ยก็คืออยู่เกินเวลา
เขามีเวลาจำกัดแล้วอยู่เกินก็เลยกลายเป็นบุคคลต่างด้าวที่บุกรุก
ใช่แล้วล่ะครับอยู่เกินมาตั้งแปดสิบแปดวันแล้ว

เค้นเผลอจะเค้นจะติดคุกเอานะ
แต่ว่าพูดในมุมมองของคนต่างชาติที่ไปอยู่ต่างถิ่นก็เข้าใจเขานะ

ที่จังหวัดบุรีรำวัยรุ่นกลุ่มนี้กำลังเต้นหน้ารถแห่งานบวช
แต่กลับไม่พอใจผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ยิงปืน
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ชุนละมุนแบบนี้แหละค่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
อย่าอย่าอย่า

มาหากู

โอ๊ยคุณชนะ ถ่ายหนงถ่ายหนังอะไรกันเล่า
ไม่ใช่เหรอ เขามางานบวชแต่ว่ามันไม่ได้มาดีอะสิ
มาทะเลาะกัน อุ้ยงานบวชงานบุญกลายเป็นงานบาปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห
นั่นไง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนองบอนตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
คือระหว่างที่รถแห่กำลังเปิดเพลงบันเลงอย่างสนุกสนานงานบวชอะเนาะ
ก็ต้องโจ๊ะพึ่มนิดนึงใช่จู่จู่นายประวิทย์สินรำอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นี่แหละเขามาปฏิบัติหน้าที่ควบคุมความสงบของงาน
เขาเดินเข้ามาค่ะเดินถือกระบองเข้ามาแล้วก็ตีนายธวัชชัยโกเลื่อน
ซึ่งเป็นเพื่อนของนาคจนหัวแตก ตีหัวแตกแล้วเขาบอกว่าอย่างเงี้ย โดนตีหัวแตก
ก่อความวุ่นวาย บอกแบบนี้เลยเพื่อนนาคก็เลยไม่พอใจ
เถียงกันไปเถียงกันมาก่อนที่จะลุกลามโวยวายหนักทะเลาะกันใหญ่เลยค่ะ
คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะพอเหตุการณ์มันเริ่มจะบานปลายแล้วเนี่ย
มันเอาไม่อยู่ไง ทีนี้ครับผู้ใหญ่บ้านชักปืนยิงเลยฮะ คุมไม่ได้แล้ว
ขออภัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ได้ชักปืนมายิงลงพื้นสามนัด ค่ะ อุ้ย
เอากลายเป็นว่า คิดว่ามันจะสงบยิ่งทำให้กลุ่มเพื่อนนาคไม่พอใจ
กรูกันเข้าไปหาเรื่องอะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่มาควบคุมความสงบนะครับ ค่ะ
ก็พยายามกันตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านออกไปคนที่ยิงปืนนั่นแหละ
แต่เรื่องมันยังไม่จบคุณชิสานี่ไงเพราะว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ยังยิงปืนขึ้นอีกสามนัด มันเกิดการลุกฮือไม่พอใจอีกรอบ
ต้องนำตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านออกนอกงานไปก่อน
เพื่อให้เรื่องราวมันจบ เอาปืนไขว้หลังไว้แล้วนะ ก็สงบลงพักนึง
แต่เหมือนประมาณว่าเขาก็มีเจตนาจะแบบเป็นการข่มขู่เพื่อให้หยุด
โอ้ นี่ไงใช่ แต่มันอันตรายนะมีปืนอยู่ที่ตัว ก็ต้องเอาออกจากพื้นที่ตรงนี้ก่อน
แล้วอย่างนี้ครับเขาบอกว่านายธวัชชัยที่ถูกตีหัวแตกเนี่ยต้องรีบนำตัวไปรักษาก็คือเย็บแผลก่อน
เออกี่เข็มได้อะ โอ้โหแล้วไปแจ้งความด้วยนะ สิบเข็มค่ะ
ที่สพลำปลายมาตรนะไปถามเจ้าภาพงานบวชหน่อยเถอะ
นางบัวศรีภู เงินค่ะ บอกว่าตั้งใจจัด งานบวชให้ ลูกชาย อยากจะให้ได้ บรรยากาศ งานบุญ ที่มัน สนุกสนานคลึกครื้นเขา ก็เต้นอยู่แหละ แต่แต่ป้าก็ ไม่รู้เนาะ อยู่ เข้าไปอยู่ข้างใน พอมองไปเห็นเขาก็
ก็เลยจ้างรถแห่มาแสดงก็คิดว่าคงจะมีแต่ความสนุกละคุณชนะ
แต่กลายเป็นว่ามีความ วุ่นวายเกิดขึ้นมีเรื่องมีราวกันขึ้นมา วุ่นวาย
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกนะแม่นะคะคือเจ้าภาพงานบวชบอกว่า
คนก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่ซะเอง อาจจะหมายถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วคือตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ยก็ไม่เคยเห็นหน้าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ไม่เคยได้ยินคำขอโทษจากปากเลยแล้วคุณแม่เองนะก็บอกเสียใจที่งานบวชลูกเนี่ย
เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น ในเมื่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขายังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลใด
ใดผู้สื่อข่าวของเราไปถามคนนี้ครับนางนุชชนาธิ์พันยุลาอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ก็บอกว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านน่ะคนนั้นน่ะ
เป็นสามีของเธอเอง แล้วก็ได้รับมอบหมายให้ไปรักษาความปลอดภัย
ตัวเธอหลังทราบเหตุก็จะเรียกมาเตือนนะเรื่องของความเหมาะสม
แต่ว่าตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้ เธอนะก็ยังไม่เห็นหน้าสามีเธอเลย ทำไม
ผู้ช่วยผู้ช่วยหายไป ยังไม่เจอกันเลยอะครับ
แล้วผู้ใหญ่ก็เลยยังไม่ได้คุยด้วยคืออย่างนี้ตอนแรกเนี่ยนะ
ทางเจ้าภาพแจ้งมาบอกว่าจะจัดงานแบบเรียบง่าย เออ อืม
แล้วก็พอถึงวันงานเนี่ยกลับไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่แล้ว
กลับมีรถแห่มาด้วยไงทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเห็นว่าเออ
มันน่าจะต้องรักษาความสงบเรียบร้อยหน่อย
ก็เลยมอบหมายให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นสามีนี่แหละ
มาดูแลรักษาความสงบสุดท้ายกลายเป็นเรื่องนะเออ
อะถามหน่วยงานด้านฝ่ายปกครองอำเภอลำปลายมาศบ้างนะคะ
เขาบอกว่างานนี้ทางผู้จัดไม่ได้ขออนุญาตจากอำเภอ
และตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งเหตุเรื่องวุ่นวายเข้ามา

ก็ได้สั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว
ตกลงว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปตีนายธวัชชัยเนี่ย
คือตีด้วยเหตุอะไรเดี๋ยวรอความคืบหน้านะคะ ค่ะ ได้ครับ
ไปดูเรื่องราวเตือนภัยกันบนท้องถนนกันบ้างดีกว่านะครับ
ใครที่ขับรถแล้วเนี่ยพยายามหาที่จอดพอเจอแล้วเวลาถอยเนี่ย
ดูด้วยนะถ้าถอยไม่ดีมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
โอ้โห คือลักษณะเหมือนจะถอยมาจอดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ชนซะแล้ว
ไม่แน่ใจนะแต่อยู่ถอยมาแบบนี้เนี่ยชนสิครับ
เอาดูไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชมครับภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งน่ะ
ก็จับเอาไว้ได้ชัดเจนเลยนะกับการที่ขับรถตามรถกระบะตู้

เหมือนกับว่า ชะลอนิดนึงอ่า
แล้วเหมือนกับว่าจะถอยมาจอดอะไรหรือเปล่า

กระพริบแล้วในจังหวะที่ถอยมานั่นแหละ

คนที่เขามีกล้องหน้ารถเนี่ยเขาก็บีบแต่แล้วนะ
ให้สัญญาณเตือนแล้วนะว่ามีรถอยู่ข้างหลัง ไม่ หยุดครับ ถอยยาวเลยครับสุดท้ายชนจนได้ โอ้โห อ้าวอย่างนี้ แล้ว แล้วก็ยังยังโอ้โห
แล้วยังไง เนี่ยเจ้าของรถเดินลงมาดู
รถคนเสื้อแดงเห็นไหมเดินลงมาเอามือเท้าสะเอวเลยปะโถ
เออ ก็บอกแล้วไงว่ามีรถอยู่ เอาส่วนคนขับรถกระบะตู้ทึบก็ลงมาสิ่งแรกที่ทำคือยังไง เออ
ยกมือไหว้ขอโทษ โอ้ดีอะปรบมือชื่นชมนะเรื่องนี้ นะถ้าหากว่าทำผิดเนาะไม่ได้ตั้งใจก็ขอโทษ เออ
แต่ถ้าความผิดมันเกิดแล้วก็เคลียร์กันให้ลงตัวนะในเรื่องของการเคลมประกันเนาะ
ค่ะนะอย่าให้เป็นเรื่องเป็นราวกันเลยดีกว่านะมาดูเรื่องราวดีในการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันบ้าง
ถามว่าน้องจูด้งไปไหนก็นี่แหละไปเลี้ยงหอย ใช่เลี้ยงหอยอาหารโปรดของคุณนั่นแหละ เฮ้ยเลี้ยงหอยเหรอ
ดี ไอ้หนูดี เลี้ยงให้ ดีเลยเออ น้อง น้อง เขาจะไปเลี้ยงที่ไหนเดี๋ยว จะพาคุณไปหรือเปล่างั้นไปตามน้องจูด้งกันในสบัด ทั่ว ไทย สะบัดทั่ว ไทย สบัดทั่วไทย
บึดจำบึดจำบึดจำบึดโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงฝั่งเนี่ย
ฮ้ยคุณผู้ชมผมพายเรือทิพย์อะ ตอนนี้ผมกำลังตามหาพี่ๆท่านหนึ่งอยู่นะ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตการทำหอยแมลงผู้ครับ
พี่เขาอยู่ไหนนะถ้างั้นเออทางนู้นหรือเปล่า

วัสดีครับพี่แดง โอ้เราจะให้พี่แดงเนี่ยพาไปชม ครับสวัสดีครับ
วิถีที่เขาทำหอยแมลงภู่ครับพี่แดง ครับได้
ตรงนู้นเนี่ยได้ยินเสียงป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ย

ที่นี่เป็นหมู่บ้านประมงที่ชาวบ้านส่วนใหญ่
เลี้ยงหอยแมลงผู้กับหอยนางรมทุกเช้า
ชาวบ้านจะนำหอยที่เลี้ยงได้ขนาด

เพื่อรอพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อไปขายต่อกันแบบนี้ครับ
เขามีวิธีการคัดยังไงครับเนี่ย
อันนี้คือส่งรวมครับเป็นราคารวมครับ

ส่งที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า

โอ้โหเห็นหอยมากมาย
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่า
การเลี้ยงหอยในทะเลของชาวบ้านที่นี่เนี่ย

ไปครับไปตามผมไปลงเรือกัน

เป็นทุ่นที่เขาใช้เลี้ยงหอยแมลงภู่นะครับ

คือเขาเก็บได้หรือยังครับ

คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ
ป้าแม่เขากำลังนำลูกหอยรุ่นใหม่
ใส่ลงไปนะครับเพื่อที่จะทดแทนหอยเก่า
หรือหอยที่โตเต็มวัยแล้วเพื่อเอาไปขายเนี่ยนะครับ
ปากอ่าวที่นี่อยู่ติดกับนิคมอุตสาหกรรมมาตาพุธ

เพราะฉะนั้นเนี่ยหอยและอาหารทะเลแปรรูปที่นี่
ก็จะมีเจ้าหน้าที่กรมประมงและนักวิชาการ
คอยตรวจสอบคุณภาพอยู่เสมอนะครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคน
ว่าแต่อาหารแปรรูปจากหอยแมลงผู้ที่นี่เนี่ย
จะมีอะไรบ้างนะเราเข้าฝั่งไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหนี่หอยแมลงภู่ครับ
นี่เป็นข้าวเกรียบหอยแมลงภู่แต่ว่ายังไม่ได้ทอดนะ
เขาหั่นเป็นแท่งแบบนี้เลยดูสิอยากกินแล้วคุณผู้ชม
งั้นตามผมไปเลยครับมาเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้โหน้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะครับ

ผมก็พร้อมแล้วเหมือนกันถ้างั้นแล้วลงเลยครับ
ใช้เวลาแบบประมาณ ห้าหก วิก็ฟูแล้วคุณผู้ชม
คุณผู้ชมนี่เคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ที่นี่เลย

แล้วก็ลอยไปในอากาศแบบนี้ อ่าคุณแม่แข่งกับผมเลย

แล้วนอกจากข้าวเกลียบแล้วเนี่ยมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่จะโชว์ให้พวกเราดูด้วย

หอยตากแห้งค่ะแล้วก็เอามาปรุงรสอีกรอบหนึ่ง
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือหอยตากแห้งนะครับ
บรรจุแบบนี้ หนึ่งร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อย บาท

เพื่อให้น้ำซอสนั้นเข้าถึงหอยแมงผู้ได้อย่างทั่วถึง
นะครับ อืม อืมพอกัดไปแล้วเนี่ยน้ำยำมันแบบทะลักออกมาจากตัวหอยแมงภู่ครับ

ผมจะบอกให้นะในถุงนั้นน่ะกินกับข้าวต้มอย่างนี้เลย
ข้าวสวยก็ได้คุณชนะแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้สักถุงเลยนะ
เอาจูด้งอย่าลืมสิพี่ก็ชอบหอยนะน้อง
เดี๋ยวจันทร์หน้ามาคุยกับจูด้งกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

มาในเบรกนี้นะครับฝากเตือนกันอีกแล้ว
ไม่ใช่เรื่องราวบนท้องถนนแต่เป็นเรื่องอุบัติเหตุ
ที่เกิดขึ้นในอู่ซ่อมรถครับ
เหตุการณ์มันเร็วมากนะคุณผู้ชม
ดูช่างน่ะเขาอยู่ในตัวรถ
แต่เหมือนเขากำลังลองอะไรสักอย่าง
แล้วอยู่รถมันถอยแต่เปิดประตูเอาไว้อยู่ไงไอ้
การที่เปิดประตูเอาไว้เนี่ยมันเป็นอันตรายอย่างหนึ่งคือ

เหมือนกับว่าโดนประตูเนี่ยกวาดไปด้วยเลย

ในอู่ซ่อมรถเนี่ยฮะนี่แหละเป็นพื้นที่อันตรายจริง

เกิดอุบัติเหตุได้หลากหลายมากเป็นไปได้นะ

แล้วปล่อยให้เขาทำงานจะดีที่สุด
เด็กก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปใกล้ดีกว่า ครับ
เพราะบางทีแม่แรงล้มหักอะไรเลอะเทอะ

ชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้
สบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกัน
ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง